ทุกผู้ชมครับมีคลิปคลิปหนึ่งที่เพจ เฟซบุ๊คแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งเนี่ยโพสต์เอาไว้
คนก็สงสัยว่าเอ๊ะตกลงนี่คือพระหรือว่านี่คือฤษี

อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมช่วยกันดูหน่อยนะฮะ
ชายคนหนึ่งหนวดคราวยาวแต่งกายคล้ายพระสงฆ์
นุ่งห่มอังสะห่มสบงจีวร
บางทีก็นั่งบริกรรมคาถาก็มี มีเครื่องรางของขลังด้วย
เพจเฟซบุ๊คแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งเนี่ยโพสต์เอาไว้นะครับ
แล้วมีข้อความบอกว่านี่คือหลวงพ่อพรชัย
ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นพระหรือฤษี
เห็นทำเหรียญล็อกเก็ตใช้คำว่าหลวงพ่อพรชัย

แล้วถ้าเกิดเป็นพระ ทำไมหนวดเคราเนี่ยยาวรุงรังแบบนี้
นี่นะฮะ ทีนี้มันมีอีกภาพหนึ่งนี่ครับ
คือมีพระเนี่ยไปไปกราบฮะค่ะ
สมมุติว่าถ้าเป็นฤษีพระจะไปกราบฤษี
หรือกราบคารวาสได้หรือ
หรือถ้าหลวงพ่อพรชัยเป็นพระ ทำไม ไม่โกนหนวดโกนเครา
นี่ฮะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบแล้วนะครับ
ผู้ชายในภาพที่ทางเพจ เฟซบุ๊กแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งโพสต์เอาไว้เนี่ย
ตรวจสอบแล้วนะฮะนี่คือหลวงพ่อพรชัยคราวเหล็กฮะ
เป็นที่รู้จักกันว่าชื่อหลวงพ่อพรชัยคราวเหล็ก
หรือหลวงพ่อพรชัยพุทธสาโร
จำวัดอยู่ที่สำนักสงฆ์สิริเทพสังวร
แต่ทำไมหลวงพ่อพรชัยคราวเหล็กต้องคราวเหล็ก
จะต้องแบบไว้หนวดไว้คราวแบบนี้ไม่โกนผม

ไปที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ
พื้นที่ตรงนี้นะฮะ ด้านในจะมีรูปปั้นฤษีด้วยมีพระพุทธรูปด้วยมีสารเทพสุริวงศ์ด้วย
มีเจ้าพ่อภูเขาเขียวด้วย มีสารต่างๆเยอะแยะนะมีคนมากราบไหว้กันอยู่นะครับ
มีเพลิงพักอยู่หลังหนึ่งในเพลิงพักมีรูปของหลวงพ่อพรชัยติดอยู่หลายรูป
แต่เราไม่เจอหลวงพ่อพรชัยนะฮะ ลูกศิษย์ก็ไม่เจอ ติบอกเจอแต่สุนัขเดินไปเดินมา
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าที่นี่เนี่ยสำนักสงฆ์ตรงนี้เนี่ยก็มีหลวงพ่อพรชัยเนี่ยนะอยู่แค่คนเดียว
แต่ก็จะมีพระรูปอื่นแวะเวียนมาพักบ้างเป็นครั้งคราว ซึ่งชาวบ้านที่คุยกับติบอกว่า
เขาก็ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อพรชัยคือพระหรือฤษี หนวดเครายาวเหมือนฤษี
แต่ว่าแต่งกายนุ่งห่มสบงจีวรเหมือนกับพระ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร
แต่ยืนยันว่าหากเป็นพระเนี่ยก็แม่อาจจะศรัทธายากหน่อย
หรือว่าจะจงใจแต่งกายเรียนแบบพระทำให้ชาวบ้านหลงเชื่อหรืออะไรยังไง
อันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพระหรือเป็นฤษีเนอะ เราก็เห็น
เห็นเป็นแบบนี้แต่แต่คนก็มาไหว้เยอะแยะมากมายนะ แต่ไม่รู้ได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่านะ
ก็ผมไม่ได้เลื่อมใสแบบนี้นะผมก็เลย ไม่มีศรัทธาในตรงนี้
เราก็ตรวจสอบนะครับทุกผู้ชมครับจนพบว่าหลวงพ่อพรชัยคราวเหล็ก

จะแต่งกายคล้ายพระสงฆ์แล้วยังมีการปลุกเสกเหรียญให้

นี่ฮะเป็นคลิปที่ลูกศิษย์เขาเคยบันทึกเอาไว้
เหรียญแรกนี่เป็นเหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อพรชัยคราวเหล็ก

เส้นผมที่เป็นเป็นเคราอะไรเนี่ยนะฮะมีจีวอนมีสายสินนะบอกว่าให้
ให้ลูกศิษย์เอาไปบูชาอีกเหรียญเป็นเหรียญเงินนะครับ
นี้บอกถ้าเอาไปแช่น้ำเนี่ย แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อยได้ด้วย
ก็แล้วแต่ก็เอาตัวนี้แหละแช่น้ำ แต่ไม่ใช่เอาไปแช่เอาพลาสติกแช่น้ำมันจะออกได้
ตัวนี้เนี่ยแม่เขาถูกไอ้ตะขาบไอ้โอ้ย ไอ้แมงไอ้แมงป่องไอ้ภูเขาตอด อันนี้ประหลอดอีกแบบ
ให้ให้เขาเจ้าเขาแช่น้ำแล้วก็สูสูสูแช่น้ำสูสูสู
แม่มันท้องไข่บุญลึงบักซะเนี่ย ครับ
พอจะกินน้ำมดปุ๊บปวดขี่ไปถ่ายออก มันนี่ท้องก็ยุบไปน้ำเลย ครับผม
นี่เขาเคยบอกกับลูกศิษย์ว่าอย่างนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวคุยกับนี่คุณป้าบัวสอนอายุหกสิบหกแล้วนะ
บอกกับติว่าเมื่อสิบปีก่อนเคยเจอหลวงพ่อพรชัย
เดินบินทบาทอยู่ที่หน้าบ้านตอนนั้นก็เอาข้าวไปใส่บาท
เพราะคิดว่าเป็นพระนี่นะฮะ
ตอนนั้นหลวงพ่อพรชัยเนี่ยบอกว่ามาจากกัมพูชา
แล้วจะมาจำวัดอยู่ที่นี่นะก็เลยไปทำบุญที่สำนักสงฆ
เพราะว่าศรัทธาแต่มาเห็นพฤติกรรมที่ชอบดูดวง
ชอบอาบน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย์มีพิธีสะดอกเคราะห์
เรียกเก็บเงินเป็นหลักพัน
อันนี้คุณป้าเขาอ้างนะเขาบอกดึกเนี่ย
เห็นขับรถออกจากสำนักสงฆ์ไปอีก
ทีนี้ก็เลยเริ่มหมดศรัทธาแล้ว
ยอมรับว่าตอนนี้เรียกหลวงพ่อพรชัยว่าพระฤษี
เพราะว่าเนี่ยใส่จีวอนแต่มีหนวดมีเคราวเหมือนฤษี

เลยรวมเงินสองอย่างเลยทั้งพระทั้งฤษี
ชาวบ้านบอกเรียกพระฤษีก็แล้วกัน

พระฤาษีหนวดสักกระเท้าหนวดแกเต็มเลย
เขาบอกแต่เขาเขาแทนตัวเองว่าเป็นพระนะ

แต่จริงแล้วพระมันไว้หนวดได้ไหมจ๊ะแม่จ๋า

อยู่ที่สำนักสงฆ์สิริเทพสังวรนะฮะตะมนต์บักดองอำเภอขุนหารจังหวัดศรีสเกต
ติไปสอบถามเจ้าคณะตำบลบักดองนะครับ
เป็นเจ้าคณะที่อยู่ในพื้นที่ของสำนักสงฆ์ตรงนี้เนี่ยนะฮะ
ทราบว่าหลวงพ่อพรชัยเนี่ยพระครูวิโรธ
ที่ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลบักดองเขตหนึ่งท่านบอกเป็นพระจริง
เพราะว่าเจ้าคณะอำเภอขุนหารเนี่ยเป็นผู้ที่บวชให้เป็นพระอุปชาให้
ที่ผ่านมาเนี่ยทางเจ้าคณะตำบลก็เคยได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านมาแล้ว
ว่าเอ๊ะนี่ทำไมถึงมีคนแต่งกายเหมือนพระ

ชาวบ้านก็บอกเอาแล้วทำไมไว้หนวดไว้เครา
ก็เลยไปตักเตือนบอกให้โกนผมให้โกนหนวดโกนเคราวมันไม่เหมาะสม
แต่พระพรชัยเนี่ยอ้างกับเจ้าคณะตำบลบอกโกนไม่ได้

เจ้าคณะตำบลท่านบอกว่ายังไงรู้ไหมท่านบอกไม่รู้จะทำยังไง
เพราะพระพรชัยเนี่ยไม่ได้มาร่วมสังคกรรมทางพิธีทางศาสนาอะไร
กับทางกับทางวัดกับทางพระรูปอื่นกับทางตำบลทางอะไรเลย
แล้วปัจจุบันเนี่ย พระพรชัยตอนนี้

เราอยู่วัดเราก็เออปฏิบัติศาสนกิจไปตาม
หน้าที่ของสงฆ์จะดีกว่า
นิติก็เลยไปถามท่านเจ้าคณะตำบลเขตสองนะฮะ
ที่ สำนักสงฆ์สิริเทพสังวร ของพระฤษีสังกัดอยู่

ท่านก็บอกเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้นะ นะฮะ ว่าเออ
มีลักษณะอะไรแบบนั้นอยู่นะครับ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าพระผู้ใหญ่ในจังหวัด

ถ้าอวดอุตลินี่ก็ถือว่าปราชิกนะ
หรือจะแค่โลกติเตียนโลกะวัชชะ
ไม่โกนหนวดโกนเคราไม่โกนผม
หรือจะทำยังไงให้เกิดความเหมาะสม
ถ้าจะครองตนเป็นพระอยู่
อ่านี่ฮะ ก็คือเป็นเพียงแค่ว่า
ปฏิบัติตามพระวินัยก็คือเป็นอาบัติอย่างเบา ก็คืออาจจะต้องถ้าเกิดว่ามีการทำโทษก็คือ อาจจะต้องตักเตือนกันอะไรประมาณนั้นแล้วก็คือแก้ไขนะไม่ถึงกับต้องไล่ต้องท่านต้องไปท่านต้องสึกอันนี้
ไม่ใช่ต้องรอฟังกระแสอย่างว่าเนาะคือเราเราก็คือ ถือว่าเป็นพระที่บวชในภายหลัง
ใช่น้อยกว่าเยอะเลยแหละ
ทีนี้ก็ท่านก็อยู่อย่างนั้นมา

เหมือนกับท่านบอกท่านพรรษาน้อยกว่า

แต่ผมว่าท่านต้องไปตักเตือนแล้วล่ะ
ถ้าถ้าเขายืนยันกันว่าพระพรชัยนี่เป็นพระจริงอะนะ

ถ้าพระที่เป็นพระผู้กำกับดูแล

เดี๋ยวยังไงลองฟังทางจังหวัดเขาต่อกันแล้วกันนะฮะ